นี่นะฮะบรรยากาศจากเชียงใหม่ชื่ออะไรนะนักข่าวคนนี้
นี่ได้ยินแน่เลยว่าต้องพูดถึงตัวเองอยู่นี่นั่งยิ้ม ได้ยินไหมเนี่ย
แซ็กว่าจะกำลังนินทาแซ็กอยู่เนี่ย ไม่ได้ยิน
ดีแล้วล่ะไม่ได้ยินต่อไป คุณแซคเขารายงานแป๊บเดียว

ข้อดีข้อเสียนะคะ กระทงต่างๆ มีใบตองขนมปังดอกบัวน้ำแข็งกระดาษโฟม แล้วก็

ยังไงก็หนึ่งกระทงต่อหนึ่งครอบครัวแล้วกันค่ะจะได้ไม่เป็นปัญหามลภาวะทางทางน้ำนะคะ

สวยจังเลยอะแม่ ตื่นเต้นนะหนูสวยมากเลยแม่

แม่แม่แคปภาพหนูไว้ก่อนให้แม่แคป
ดีๆเออ สดกว่าไทย